เขามีการเผยแพร่บทสัมภาษณ์ของนายอีวานคาราดิก
ซึ่งเป็นนักดำน้ำชาวเดนมาร์
เพราะว่าเขาคนนี้มาร่วมอยู่ในทีมกู้ภัยถ้ำหลวงด้วย

ว่าเด็กเนี่ยโหสุดยอดเจ๋งมาก
สามารถอยู่ในถ้ำได้นานสองอาทิตย์กว่า

อีกครั้งมีฝังพิสูจน์ที่คุ้มมาก
เป็นมีปัญหามากนะ
เราก็ได้ข้าระกายว่าถ้าแผ่นกว่าเค้าทำได้อะไร
และพร้อมทั้งบางอย่าง
ไม่คิดว่านี่นำทักกว่าไว้

พวกมันไม่เห็นพ่อเขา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

โลกเหมือนกันนะครับ แต่ว่าผบศูนย์ของเราบอกว่าเราทำสำ